คุณผู้ชมทีนี้เรามาดูเรื่องของยาเสพติดกันหน่อยค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เขามีการปฏิบัติการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ปิดล้อมไปตรวจค้นในพื้นที่ของจังหวัดพัทธลุง
แล้วก็ไปรวบเจสันนักค้ายาเสพติดหน้าใหม่
เป็นแก๊งเจสันเนี่ยนะคะยึดของกลางเนี่ยยาบ้าได้มา สามพัน กว่าเม็ดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ขับรถยนต์แบบที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วก็ขับไปไล่ล่าพร้อมกับสกัดจับกลุ่ม
นายสุขชัยอ่อนจันหอมอายุสามสิบสองปี
จับได้เนี่ยที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะคะ
ตั้งแต่ช่วงกลางดึกของวันพุธที่ผ่านมา
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขามีข้อมูล
ทราบว่าเครือข่ายค้ายาเสพติดมีการนัดกันทางเฟซบุ๊ก

และจากการตรวจค้นก็เจอยาบ้าจริงค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายสุขชัย
ไปค้นบ้านที่อำเภอหัวไซ
ไปเจอยาบ้าเพิ่มอีกนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเมตร
เบื้องต้นนายสุขชัยก็สารภาพ
บอกว่ารับยาบ้าทั้งหมดมาจากเอเย่นคนหนึ่งในอำเภอตะโหมด
ก็มีการติดต่อซื้อขายกันทางโทรศัพท์
แล้วเอเย่นจะนำยาบ้ามาวางไว้ตามจุดต่าง

เจ้าหน้าที่ก็สืบทราบว่ามีตัวการใหญ่เลยนะคะ

คือนายวศิลป์สุวรรณเริกอายุ ยี่สิบหก ปี
ก็มีการนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนายวศินเอาไว้ได้เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนะคะ
ทีนี้ก็เลยมีการคุมตัวไปตรวจค้นของกลาง
แล้วก็ยึดยาบ้าได้รอบนี้เนี่ยสองพันเก้าร้อยเมตรนะคะ
นายวศิลป์เขาเคยต้องโทษคดียาเสพติดค่ะ
หลังจากนั้นก็ผันตัวเองเป็นเครือขายยาเสพติดกลุ่มใหม่ของจังหวัดพัทธลุง
คือเขาชื่อแก๊งชื่อกลุ่มว่าแก๊งเจสัน
แล้วก็จะมีกลุ่มพ่อค้ายาจากพื้นที่ภาคเหนือ
เบื้องหลังในเรื่องของการค้ายาเสพติดนี้ด้วยนะคะ